เดี๋ยวไปดูอีกที่ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ตั้งแต่กลางวันเนี่ยโอ้โหผมเห็นรายงานมา

กรุงเทพนี่ผมวันนี้ขับรถมาตอนกลางวันเนี่ย
ดูอุณหภูมิที่หน้าปัดรถเนี่ย

ก็นี่ไงอากาศเอื้ออำนวยว่าคุณจะต้องเปียกน้ำ
ต้องโดนสาดน้ำแน่ไปที่เชียงใหม่กันค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวนิยมไปเล่นน้ำสงกรานกันอยู่แล้วนะคะ
ก็เริ่มสนุกกันแล้วตั้งแต่วันแรกติดตามจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี

บรรยากาศที่คูเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
เพราะว่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวเชียงใหม่
ชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ต่างพากันออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานคลึกคลื้นค่ะ
ทำให้ถนนบริเวณโดยรอบคูเมืองนะคะการจราจรค่อนข้างชะลอตัวค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
เรียกได้ว่าสนุกสนานคึกคักเป็นอย่างมาก

พากันออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์จนเกือบเต็มสองฝั่งถนน
เพื่อสืบสารประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ถังน้ำที่มีเชือกผูกตักน้ำจากคูเมืองขึ้นมาสาดกันอย่างสนุกสนาน
ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะพกปืนฉีดน้ำ
และเดินฉีดน้ำใส่นักท่องเที่ยวคนอื่นๆไปตามถนน
อีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่นิยมกันนั่นก็คือการนำถังน้ำใส่ท้ายรถกระบะ
และขับไปรอบๆคูเมืองค่ะ
เจฟฟี่ชาวอเมริกันคนนี้นะคะมาเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อนๆที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะเป็นจังหวัดที่สวยและเป็นจังหวัดที่ดีที่สุด
พร้อมฝากสวัสดีปีใหม่คนไทยมาด้วยนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็รู้สึกประทับใจและสนุกสนาน
กับการมาเล่นสงกรานต์ครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่หนึ่ง

สงกรานต์นะเจ้าคือมาแอ่วเจียงใหม่นะเจ้ามีหน้า
มีอย่างเงอแบบเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยเจ้า
มันแล้วก็ยาวแล้วก็คนนิสัยดีน่าฮักเจ้า

เพราะเชียงใหม่เนี่ยวัฒนธรรมเชียงใหม่เนี่ย
มีความสนุกแล้วก็เป็นกันเอง
ถึงแม้จะไม่รู้จักกันก็เล่นกันเหมือนคนคุ้นเคยอะค่ะ
ที่นี่คนจีนเยอะนะ ใช่

ขณะเดียวกันนะคะตลอดการเล่นน้ำสงกรานต์
เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคเหนือตอนบน

ช่วงตี เอ่อหยุดยาวเนาะแล้วเราก็ บางคนก็เอาเวลาว่างที่หยุดนะคะไปกินเหล้า
ไปอย่างมันทำให้เราเกิดอุบัติเหตุนะ
ค่ะ แล้วก็ในการแต่งตัวหรือการที่จะไป
และที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ คือบรรยากาศสดๆค่ะที่บริเวณคูเมืองข่วงประตูท่าแพนะคะ
จะเห็นนะคะว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ก็ทราบว่าเดี๋ยวประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ
บรรดานักท่องเที่ยวก็จะทยอยเดินทางกลับค่ะ

ก็จะมีการเปิดงานสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะคะ
และในช่วงบ่ายค่ะก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์นะคะ
ให้ประชาชนชาวเชียงใหม่ได้ลดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ